พรคุณจำได้ไหมว่าปีนี้คุณเสนอข่าวปล้นชิงทองกี่ครั้งแล้ว
จำไม่ได้ค่ะ นับไม่ถ้วนเลยอะ ดิฉันจำได้นับไม่ถ้วน นับไม่ถ้วนจริงค่ะ
พูดเรื่องของอาหารการกินแล้วเนี่ย
ต้องถามคุณไก่ทอดหาดใหญ่มีขายที่ไหน
โอ้ไก่ทอด หาดใหญ่ต้นตำรับเนี่ยที่หาดใหญ่ ตอนนี้เนี่ยใหญ่ไปทุกที่เลยค่ะ หาดใหญ่อะ ใช่ไหม คุณ

ทำไมทุกที่เป็นไก่ทอดหาดใหญ่หมดเลย
คือสูตรต้นตำรับเขาอยู่ที่นั่น

ล็ดลับมันต้องมีเครื่องแบบเครื่องคลุกแน่นแน่นใช่ไหม
รากผักชีพริกไทยตอนที่โขลกเข้าไปไปคลุกเคล้า
ข้างนอกกรอบใช่ไหมนี่ไงเหมือนร้านนี้
ชื่อคือไก่ทอดหาดใหญ่แต่ไปดังอยู่นู้นลำปาง
ขึ้นเหนือเจ้า อยู่ลำปางเจ้า
คุณผู้ชมไก่ทอดหาดใหญ่ของร้านป้าน้อย
บางคนก็เรียกว่าไก่ทอดหลังจนผู้ว่าลำปาง
เพราะตั้งอยู่หลังจนผู้ว่าจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
เป็นร้านเก่าแก่ร้านดังเลย
ทอดกันมารุ่นสู่รุ่นตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดมาถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
สูตรก็อร่อยความอร่อยก็เหมือนเดิม
เมนูที่ขึ้นชื่อติดปากใครก็คือไก่ทอดนี่แหละครับ
รับประทานกับส้มตำนะฮะ

ที่สำคัญไก่ทอดของร้านป้าน้อยนะคุณผู้ชม

เข็นธรรมดานะเป็นร้านเนี่ยฮะโอ้โหน่ากินมาก

เลย เออเครื่องปรุงเยอะแยะมากมาย เห็นไหม

ตอนเช้าเนี่ยพอจะมาขายก็เอาไก่ที่หมักแล้วเนี่ย
ทอดในหม้อที่น้ำมันร้อนแบบนี้น้ำมันท่วมนะ
พอเนื้อไก่สุกได้ที่ยกขึ้นมาเป็นตัวและสับเลย
นี่นะฮะขายให้กับลูกค้า
อุ้ยมันหอมคือคิดมันหอมออกมาถึงเราเลยอะนะ คือหอมออกมาจากจอ
ใครสนใจไปกินได้หลังจนผู้ว่าที่ลำปาง
ไก่ทอดป้าน้อยไก่ทอดหัดใหญ่ของป้าน้อยเขา
อยู่ที่บริเวณสะพานช้างเผือกหลังจวนผู้ว่าลำปางนะครับ
เปิดเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นขายกันทั้งวัน
จะลอกเนื้อเถือนหนังออกมากินมากเลยเนี่ย
อยากจะเอามือนะบิดน่องอะแล้วก็แบบแทะเข้าไปนะโอ้โห
ชอบมากเลยหนังไก่สีแบบน้ำตาลเกือบจะเกรียมๆ นิด ๆ เนอะเนอะ เนอะ
น่าดูเลย เดี๋ยวหลังจบข่าวนี่แหละนะ
หลังออฟฟิศไปเลยจ้ะ ไปจัดไก่กันสักหนึ่งน่อง